บอกเลยว่าชาวบ้านเนี่ยก็หล่อนไม่แพ้กันเลยนะคะ

บ้านกุฎละลมตำบลหนองนาแสง
อำเภอเมืองชายภูมินะคะชาวบ้านเนี่ยกำลังนั่งจับกลุ่มคุยกัน
อยู่หลังจากที่มีคนถ่ายภาพติดแสงไฟประหลาด
ลอยเหนือยอดไม้ใกล้กับลำห้วยหลังวัดกุฎละลม
หลายคนพูดเลยว่าเฮ้ยนี่กระสือแน่นอน
ออกมาหากบหาเขียดกินในช่วงวันพระ

ภาพที่เขาเห็นคือลักษณะแบบนี้
เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้เลยอะแสงอันนี้คือ

แล้วก็มีพวงอะไรย้อยมาคล้ายกับไส้
เขาพูดเลยนี่มันกระสือตัวเมียแน่นอน

เอออันนี้ยังไม่ได้ถามชาวบ้านมาเหมือนกัน

แล้วเขาก็เชื่ออีกว่าน่าจะเป็นใครสักคนที่เล่นของแล้วรักษา
ความดีความงามรักษาศีลธรรมไม่ได้
ก็เลยทำให้กลายเป็นกระสือนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านบ้างดีกว่าเขาว่าไง
พี่คนนี้คือคุณเตือนดีน้อยอายุห้าสิบปีค่ะ
เขาบอกว่าภาพนี้ญาติของเธอเป็นคนถ่ายมาได้
ตอนที่ไปเฝ้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน
ในช่วงกลางดึกวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วตอนนั้นน้ำปลาปลาไม่ไหล
ญาติของพี่เตือนเนี่ยก็เลยขึ้นไปดูถังน้ำ
ตอนขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่าไม่ทันได้ดูถังน้ำหรอกค่ะ
ซึ่งมันติดทุ่งนาใกล้วัดของหมู่บ้านไง
เธอก็เลยรีบเอาโทรศัพท์มาถ่ายภาพเอาไว้
จู่เนี่ยแสงก็หายไปเหมือนกับรู้ว่ากำลังถูกแอบถ่ายอยู่

ก็เลยเอาภาพนี้มาให้ลูกหลานดู
ลูกหลานก็เลยเอาไปแชร์ลงโซเชียล ครับ
แต่หลังจากนั้นกลับถูกผีหลอกจนนอนไม่ได้

ก็เลยคิดว่านี่เป็นการลบหลู่หรือเปล่า

พูดแบบลือไปใหญ่เลยว่านี่เป็นกระสือหรือไม่ก็ผีเป้าที่ออกหากบหาเขียดกินช่วงนี้
ไปฟังเสียงพี่เตือนเล่าถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
วัดอีหยังครับ อืม ใส่เปิดให้เบิ้งไหมนะครับ มันเป็นถ่ายได้จากภาพครับ วัดวัดกุฏิกุลลม ฮะ ภาพเดียวพวกนี้มันไว้ด้วยเนี่ยคนซูมด้วยนี่มันอยู่ที่นั่นนะบัดเนี่ยมันลอยขึ้น ต้องให้เราส่งรูปให้ มันลอยขึ้น บ่แม่นก็ ไป บ่
โคม มันเป็นไอ้ไฟนี่มัน บ่แม่นโคม

เขาเชื่อว่าเป็นไอ้อหย่างกว่าครับ
เชื่อว่าเป็นอย่างตามเขาเบิ่ง กระสือผี โอ้ ชัดเจน
บอแมนโขมกระสือนั่นนี้
เออเชื่อเลยว่านี่ไม่ใช่โคมลอยที่เขาปล่อยช่วงลอยกระทงแต่เป็นกระสือค่ะ

ทีนี้เรามาถามข้อมูลความรู้ความเห็นจากรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
หรืออาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันหน่อย
อาจารย์ออสวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นว่าวติดดวงไฟ
ไม่ก็อาจจะเป็นโดรนหรืออุปกรณ์พยากรอากาศ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเครื่องบินหรือภาพลวงตาที่เกิดจากการถ่ายภาพติดแสงยามค่ำคืนก็เป็นได้
คืออาจารย์ก็มองไปในแง่ว่าเป็นวัตถุที่พิสูจน์ได้จริง
เพียงแค่ว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่

ก็ไม่เคยพิสูจน์ได้สักอันนะแต่มันมีแค่ข่าวเดียวเท่านั้นเองนะที่พิสูจน์ได้นะ